ทุกทีแล้วนะคะ กลางสัปดาห์แบบนี้นะคะ

มาฝากกันนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญวันนี้ค่ะ ได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณวินพรหมแพทย์นะคะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติกับรายการนักลงทุนถามมากมายค่ะ บอกว่า นับวันถอยหลังเข้าสิ้นปีแล้ว ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าท่านจะบอกว่า ลงทุนแค่ เจ็ด ปีปฏิทินเองเนี่ยแต่ว่ามันมีข้อแม้ว่า
มีข้อดีว่าท่านสามารถลงทุนในหลักทรัพย์อื่นได้
มีความเสถียรมากขึ้นในระยะยาวนะครับ ดังนั้นก็อย่าอย่าอย่าทุ่มทั้งหมดไปที่ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ถ้ามองย้อนมาไปข้างหน้าอีก เจ็ด ปีเนี่ยคิดว่า พันเจ็ดร้อย เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงเกินไปนะ
หุ้นไทยเยอะอีก เจ็ด ปีข้างหน้าน่าจะสูงกว่านี้
ปีหน้ามองเป้าไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้ว ใช่ครับ
ใช่ครับแต่นี้ก็ย้ำกันอีกครั้งว่า
ปีนี้ถ้าเราคิดว่าเราซื้อตอนปลายปีแล้วซื้อของแพง
ปีหน้าก็ต้องเริ่มกันใหม่ซึ่งแต่ต้นปีนะครับ
ก็ถือว่า เราต้องเรียนรู้จากการ ลงทุนในปีที่ผ่านๆมาด้วยนะ
กองทุนในตลาดมีมากมาย มีนับพันกองต้องพูด แบบนี้ใช่ครับใช่ครับ
เฟ้นกองทุนมาให้นักลงทุนกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ว่ากองไหนน่าสนใจกองไหนที่ลดหย่อนภาษีได้มีประสิทธิภาพ
ที่ท่านท่านเห็นบนจอว่ากองทุนเรามีทั้งตราสารหนี้ทั้งผสม ค่ะ
กองหุ้นนะครับกองอสังหาริมทรัพย์และต่างประเทศนะครับ
จะเห็นว่าผลตอบแทนย้อนหนึ่งปีปีนี้นะครับ
ทั้งคู่เนี่ยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับต่อปีที่ผ่านมานะครับ
เพื่อจะย้ำว่าผลตอบแทนของเราในฝั่งหุ้นเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับ
ท่านจะสงสัยว่าทำไมทำไมได้ สาม ดาวนะครับค่ะ
จะมีผลตอบแทนย้อนหลัง สิบ ปี ซึ่งอาจจะ ไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ
ก็แนะนำว่าถ้าท่านชอบหุ้นไทยแล้วอยากลงทุนประหยัดภาษีเนี่ย
ปีนี้ได้มาแล้ว แปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ย้อน สาม ปีก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ เยอะมากเหมือนกัน ค่ะ

ที่หนึ่งด้วยก็เป็นอสังหาริมทรัพย์ ไทยสิงคโปร์เก็บค่าเช่านะครับ ค่ะ อ๋อ
ค่าเช่าตกปีละ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะ ครับ ค่ะ
ก็แนะนำว่ากองนี้จะเป็นกองที่ช่วยท่านเสริม
รายได้จากค่าเช่ามามาทำให้พอร์ตเราเนี่ย

ถ้าใครอยากได้แบบแนวปันผลนะครับ

ซึ่งเป็นการจัดย้อนหลัง สาม ปี นะครับอืม
แล้วก็ ให้ดูว่า ใครที่ที่หนึ่งนะครับ
ผลตอบแทนของ Wealthmagic ที่เขาจัดเนี่ยคือ
ไปจบที่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ พฤศจิกายน ค่ะ

ย้อนหลังเนี่ยปีละ สิบจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
กองนี้ครับเป็นกองที่ลงทุนหุ้นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ครับ อืม
พอร์ตหุ้นเหมือนกองกองเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ที่เหลือ ค่ะ

เบอร์ที่ติดอันดับสามเนี่ยลงทุนน้อยกว่านะครับ
แต่ว่าไส้ในคือหุ้นเหมือนกันนะครับ
กองเบอร์สามเนี่ยลูกค้าคนชอบเพราะจ่ายปันผลทุกปีนะครับ
ก็ กำไรที่ได้เนี่ยก็จะมาแบ่งเป็นปันผลนะครับ ค่ะ
ติดที่หนึ่งนะครับย้อน สาม ปีนะครับ
ลงทุนหุ้นเยอะหน่อยไม่จ่ายปันผลนะครับ
ลงทุนหุ้นไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และจ่ายปันผลทุกปีนะครับค่ะ
บางท่านถามว่าถ้าเราไม่ใช่ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี

คุณวินมองว่าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการออมเงินและลงทุนได้ด้วยไหม ก็จ
จริงถ้าท่านไม่ไม่ใช้สิทธิภาษีเนี่ย

อาจจะคล่องตัวมากกว่าเรื่องของการเข้าออกกองทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าไม่ไม่ติดเรื่องภาษีเนี่ย
ไปลง ไอ ดิฟ ก็ได้ คือกองหุ้น ไทยทั่วไป ใช่

แล้วก็ที่สำคัญมีผู้เชี่ยวชาญในการลงทุน
วันนี้เฟ้นกองทุนแบบติดอันดับ ห้า ดาวมาฝากกัน
แล้วที่สำคัญไม่จำกัดเพียงแต่หุ้นเท่านั้น
มีในเรื่องของกระจายความเสี่ยงไปยังทางเลือก

ยอดกองทุนโตขึ้นเกิน สอง เท่า

ถึงแนวบริหารของผู้จัดการกองทุน

ที่มีการบริหารจัดการแบบมีประสิทธิภาพ

หรือว่า โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า ห้า เก้า ห้า นะครับ ค่ะ

ติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจ

นี่คือเรื่องราวการลงทุนนำมาฝากกันนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีความน่าสนใจรออยู่ค่ะ หมอไฟฟ้า
ขอแบ่งประเภทของรถยนต์ที่เราใช้กันในปัจจุบันออกเป็น สอง ประเภทดังนี้ครับ
กลุ่มรถยนต์พึ่งพาการใช้เครื่องยนต์เป็นหลัก
กลุ่มรถยนต์พึ่งพาการใช้แบตเตอรี่เป็นหลัก
วันนี้เราคุยเรื่องกลุ่มรถยนต์พึ่งพาการใช้เครื่องยนต์เป็นหลัก

คือรถที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน สันดาปภายใน
คือรถที่มีทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่อยู่ในคันเดียวกัน

เหมือนกลุ่มไฮบริดแต่มีสายแบตเตอรี่

ใช้แบตเตอรี่ล้วนๆในการขับเคลื่อนรถยนต์

ประหยัดพลังงาน ประหยัดทรัพย์ในกระเป๋า

สร้างประสบการณ์ใหม่ผ่านการแบ่งปันความสุขด้วยการให้
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการก้าวสู่ปีใหม่

พร้อมให้ความสนใจต่อสังคมสิ่งแวดล้อมและการแบ่งปัน
ด้วยการนำพลาสติกเหลือใช้มาประกอบเป็นต้นคริสต์มาสสูง ห้า เมตร
พร้อมหมีขาวตัวใหญ่ที่ทำจากถุงพลาสติกขนาดสูง สามจุดหก เมตร
ให้ภาคสังคมตระหนักถึงคุณค่าและประโยชน์ของขยะ

ลดการสูญเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ
สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไว้นะฮะ
พลาสติกในชีวิตประจำวันเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
พวกเราทุกคนนั่นแหละลืมตาตื่นขึ้นมา
เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อทั้งหลายเนี่ย
ก็จะเห็นเลยว่ามีสินค้าพลาสติกอยู่เต็มตัวไปหมดเลยนะครับ
นั้นสิ่งที่เราเกิดมีแรงบันดาลใจก็คือว่า
เราเองเราตระหนักถึงปัญหาต่างเหล่านี้เนี่ย
ต้องการสร้างให้บรรดาพี่น้องประชาชนเนี่ย
เข้าใจและรับรู้ในปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
แต่ยิ่งไปกว่านั้นก็คืออยากจะสร้างให้พวกเราทุกคนเข้าใจว่า
ขยะจากพลาสติกเนี่ยสามารถเอามาใช้ใหม่ได้นะครับพวกเราเคยได้ยินเรื่องทางด้านเรื่อง circular economy นะนั่นคือเรื่องการนำมาใช้ใหม่ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรม
ก็คือเราผลิตสินค้าพลาสติกจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ
แต่พลาสติกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนั้นเนี่ย
ผลิตมาจากผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ซึ่งไม่สามารถย่อยสลายได้
แล้วก็สร้างมูลค่าสูงขึ้น
ก็คือเอามาใช้แล้วให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นด้วย
เราเอาไปทำเป็นเสื้อผ้านะครับ
เป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะอะไรต่างๆพวกนี้ได้

การใช้แล้วเราไม่สามารถเราไม่ได้คิดว่า
ถ้าเกิดเราใช้อย่างสะดวกแล้วเราก็ไม่จัดเก็บเขาให้ดี

ก็ทำให้ปัญหาพวกนี้มันสะสมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ

ที่ต้องมาใช้ต้นทุนในการทำความสะอาดมัน
นะครับพวกนี้คือจากพวกเราทั้งนั้นแหละครับ
ที่จะทำให้ต้นคริสต์มาสจากพลาสติกเหลือใช้ต้นนี้
เป็นจุดเริ่มต้นแนวคิดในการสร้างสรรค์ชีวิตใหม่
ให้พลาสติกเหลือใช้กลับมาเป็นสินค้าที่มีมูลค่าอีกครั้ง
โดยจะตั้งถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้า

เพื่อผลิตสินค้าแฟชั่นกระตุ้นจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม
และที่สำคัญที่สุดก็คือ การมอบความสุขและรอยยิ้ม